คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่างานเข้ากันแบบเต็มเลยล่ะค่ะ
พี่หม่ำกับเมียแกคุณผู้ชมไม่รู้พี่หม่ำแกไปทำวีรกรรมแสบอะไรเอาไว้
ล่าสุดนะคะเห็นบอกว่าพี่มดภรรยาเนี่ยงอน งอนแบบงอนตุ๊บป่องเลยอะ อะ อ้าว แล้วทำยังไงอะ
ต้องเล่าความเท้าความเป็นแบบนี้นะคะคู่นี้เนี่ยเขารักกันมากจริงคุณผู้ชม
เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาทั้งกอดทั้งหอมนะคะเรียกว่าเป็นคู่ผัวเมียที่อารมณ์ดีจริงจริงคุณผู้ชม
แต่อย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะล่าสุดนะคะพี่หม่ำเขาไปสร้างวิรกรรมแสบสนเอาไว้ค่ะ
นั่นก็คือ ไปตัดผมมาใหม่คุณผู้ชมนี่เลย แกะลายไทยลายกระหนกแบบนี้คุณผู้ชม เฟี้ยวฟ้าว
มันก็สวยงามเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเมียดันไม่พอใจไม่ชอบไม่เข้าตาค่ะ
การลงโทษคืออะไรรู้ไหมคะขอแยกห้องนอนเลยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะมันร้ายแรงขนาดนั้นเลย โอ้โหงานนี้นะคะตาหม่ำแกเครียดมากค่ะ
เพราะว่ารักเมียเป็นที่สุดนะคะไม่อยากให้เมียโกรธค่ะ
เลยทำยังไงรู้ไหมคะ ตำส้มตำง้อเมียค่ะ ยังไงคะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะว่าแกว่าตัดเพาะอะไรกันบ้าง

ก็แยกนอนคนละห้องแล้วมันไม่ให้นอนด้วยนะเนี่ยมันบอกว่าแปดร้อยเนี่ยให้มาตัดเนี่ย ครับพอตัดเสร็จไปส่องกระจกปั๊บ เผารถมันไปแล้วเผารถมันไปแล้ว แต่พรุ่งนี้จะไปเผาร้านมันอีกด้วย ไม่กล้าเดินไปไหนแล้วเนี่ยอาย พี่หม่ำเดินไปไหนมีแต่คนชม ชมพ่อมึงอะแต่นี่กูขึ้นบ้านไม่ได้เลยเนี่ย
เมียไม่ให้ขึ้นแล้ว นี่ก็ตำส้มตำให้เขา เขาโทรมาสั่ง
เรียกว่า ตำไปบนไปเด้ อค่ะ อืม แหม เออพี่มด จ๋าก็เปิดใจสักนิดนะจ๊ะ
หันไปหันมาเอ๊ะนี่อาจจะได้แบบอุ๊ยผัวใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เปลี่ยนบรรยากาศ

ก็งอนกันเล่นเฉยนะคะ